ช่วงเทศกาลวันหยุดยาวปีใหม่เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราไปเที่ยวกันมา
เรากลับมาพบปะสังสรรค์เจอเพื่อนกันอีกครั้งหนึ่งกับการทำงาน
เราก็อาจจะต้องซื้อของฝากติดไม้ติดมือกันกลับมานะคะ
ของฝากหนึ่งอย่างที่ขายดิบขายดีมากในภาคอีสานก็คือน้ำปลาร้าแบบขวด

จนโรงงานผลิตเขาต้องเพิ่มจำนวนการผลิตอะคุณ
โอ้โหดูสิครับบรรจุเขาบอกว่าสะอาดได้มาตรฐาน
ถูกต้องมีออยนะคะ โรงงานผลิตน้ำปลาร้าเนี่ย
ก็เร่งมือผลิตน้ำปลาร้าบรรจุใส่ขวดให้เพียงพอต่อความต้องการ
ในช่วงปีใหม่เลยนะหลังจากมีประชาชนมาสั่งซื้อ
เพื่อที่จะนำไปประกอบอาหารเองก็มีเลี้ยงกันทั้งบ้านทั้งหมู่บ้าน
พี่น้องญาติพบป่าสังสรรค์กันก็มีและก็นำกลับมาเป็นของฝาก
ติดไม้ติดมือในช่วงหลังปีใหม่แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
เจ้าของโรงงานเพชรดำค้าปลาร้าบอกว่าในช่วงนี้น้ำปลาร้าต้มสุกบรรจุใส่ขวด
ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์เนี่ยนะคะกำลังเป็นที่นิยมมากเลย
เพราะว่าเป็นน้ำปลาร้าที่ผสมเสร็จครบเครื่องมีรสชาติอร่อย
แล้วก็อย่างที่คุณชนะบอกสะอาดปลอดภัยมีการรับรองจากออย.
ที่แบบแน่นอน confirm ว่าอร่อยชัวร์นะคะ แล้วก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้ทันทีนั่นเองอร่อย ครับ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็เลยต้องมีการเร่งมือการผลิตน้ำปลาร้าบรรจุใส่ขวด
เพิ่มปริมาณผลิตส่งมากขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่าเลยนะคุณ
โหคือออเดอร์สั่งกันมาเยอะ
ใช่ถูกต้องนะคะซึ่งน้ำปลาร้าแบบนี้ก็ถือว่าเป็นของฝากยอดนิยมนะ
ทำให้ตามโรงงานมีรายได้มากขึ้นเป็นกรอบเป็นกรรมเลยทีเดียวนะคะ

ใช่มีหลายยี่ห้อนะแล้วก็ปลาร้าแบบนี้ส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยก็เยอะนะ